สำหรับสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
ที่เขาออกมาเปิดโผล่รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลนาตราชครั้งที่ เจ็ด

จะมีบุคคลทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ค่ายไหนสังกัดไหนที่ผ่านเข้าสู่รอบตัดสินกันบ้าง

กลับมาอีกครั้งกับงานประกาศรางวัลเกียรติยศของคนบันเทิง
รางวัลนาตราชครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพัน
โดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
เปิดโผรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งดูเหมือนจะไม่พลิกโผล่สักเท่าไหร่
เพราะบรรดาตัวเต็งต่างก็ตบเท้าเข้าชิงกันแบบพร้อมหน้า
เริ่มจากรางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยม

จากสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
สนามข่าวเจ็ดสี ข่าวสามมิติ ข่าวรอบวัน และเข้มข่าวค่ำ
ขณะที่รางวัลผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยม
ได้แก่เขมสอนหนูขาวจากไทยรัฐนิวส์โชว์
อิสรากำธรเจริญ และนารากรติยายน
ขณะที่รางวัลทอล์กโชว์ยอดเยี่ยม
ประกอบด้วยเจาะใจ Perspective Club Friday
ฝ่าวิกฤตกับกริตยา และรายการข่าวใส่ไข่จากไทยรัฐทีวี
ส่วนรางวัลวาไรตี้ยอดเยี่ยมได้แก่เล่าเส้นเป็นเรื่อง
กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน สี่โพธิ์ดำ
เปิดตำนานกับอาจารย์เผ่าทองและไมค์ทองคำ
ด้านรางวัลรายการกีฬายอดเยี่ยม รายการที่เข้าชิงรางวัลได้แก่
ศึกยอดมวยไทยรัฐ รายการถ่ายทอดฟุตบอล
ทีมชาติไทยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แปด แม็กซ์มวยไทย
เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะและศึกราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์
มาถึงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่
ศุกลวัฒน์คณารส ณเดชน์คุกิมิยะ เจมส์มา
ธีรเดชวงพัวพันธ์และนวัดกุลรัตนรักษ์
ปิดท้ายรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
ได้แก่ ฝนทิพย์วัชรตระกูล แอนทองประสม
รัฐเก้าอมรดิต พิยดาอัครเสรณี
และศิรพันธ์วัฒนจินดา แต่ใครจะคว้ารางวัลนาตราชครั้งที่ เจ็ด ไปครอง
รอลุ้นกันได้ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ค่ะ